เมื่อสักครู่นี้ช่วงเบรกแรกเราพาไปดูบรรยากาศลอยกระทง
ทั้งที่กรุงเทพเชียงใหม่สุโขทัย
สวยงามทั้งนั้น มหาสารคามเลยบอกว่า ครับ
ช่วยมาดูที่มหาสารคามบ้างได้ไหม เขาบอกว่าน้ำแบบนี้เนี่ย ทำไมฮะ
คุณภาคภูมิคุณกล้าไปลอยไหมเขียวกว่านี้ได้อีกหรือเปล่า

กระทงมันไปไม่ได้นะเนี่ยดูน้ำเน่าขนาดนี้

คนที่เขาจะไปลอยกระทงเนี่ยเขาถ่ายไว้เมื่อวานนี้นะ

แต่เขาบอกโอ้โหเห็นน้ำแบบนี้เป็นเครียดเลยอะ

เห็นบรรยากาศเมื่อวานที่คลองสมทวิน

คือในรอบพื้นที่เนี่ยคือจัดงานลอยกระทงแหละ

แต่สภาพน้ำเนี่ยโอ้โหกินขาดจริง
หลายคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะบอกว่า
โอ้โหเด็กเก็บเหรียญในกระทงเห็นภาพนี้เดินกลับบ้านแล้วนะ

บางคนบอกนึกถึงหลายอย่างเลย

เดี๋ยวดิฉันกลัวอวสารเข้าเย็นคุณผู้ชมให้ดิฉันพูดไหม
พวกอะไรต้มอะไรไม่มีไขมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

วันนี้เราเลยส่งผู้สื่อข่าวไปดูซะหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
สภาพน้ำเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันเป็นแบบในคลิปจริงนั่นแหละ
แต่เจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลเนี่ยเร่งช่วยกันช้อนไขมันขึ้นจากน้ำแล้ว
ผู้สื่อข่าวได้คุยกับคุณเบนเจวันเหล่าศรียงนะคะนักวิชาการสุขาพิบาล
เทศบาลเมืองมหาสารคาม ที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้ค่ะ ครับ
ทีคลองสมทวินตรงนี้น้ำสกปรกจริงน้ำเสียอยู่เดิมอยู่แล้ว
เพราะว่าคลองนี้รับน้ำเสียจากบ้านเรือประชาชนโดยตรง
แล้วมันไม่สามารถระบายลงสู่คลองตามธรรมชาติได้
ทีนี้เนี่ยทางผู้ว่าเองเขาก็เข้าใจหัวอกประชาชนนะ
ไม่ได้จัดงานลอยกระทงมาเลยปีนี้อยากจะจัด
ก็อยากจะให้คลองมันใสเพื่อให้ประชาชนมาลอยได้
ก็เลยมีการใส่สารตกตะกอนลงไปในนั้น
เพื่อจับสารอินซีกับโลหะหนักต่างที่ปนเปื้อนอยู่
เพื่อให้มันจับตัวแล้วตกตะกอนลงไปที่ก้นก้นคลอง

แต่ทีนี้เนี่ยกว่ามันจะจับกว่ามันจะตกตะกอน
มันต้องใช้เวลาในการเซ็ตตัวต่าง
มันก็เลยออกมาเป็นสภาพแบบที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ

ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลเมืองมหาสารคามทุกท่านด้วยนะคะ ที่เหตุให้ตกใจแล้วก็เกิดความวิตก
เกิดอีหยังขึ้นกับคลองสมทวินนะคะก็ก็บ่บ่บ่ได้ บ่ได้เป็น สารที่เป็นอันตรายต่อต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ที่เห็นเขาเทเมื่อกี้เนี้ยค่ะ ใช่อันนั้นคือสารตกตะกอนที่จะให้มันไปจับพวกสารอินทรีย์ คือใส่สาร
พวกโลหะหนักที่มันเป็นของเสียเนี่ย

ว่าพอเจ้าหน้าที่เขาช้อนไอ้ฟองฟองไขมันที่ลอยอยู่ออกไปหมดแล้วอะ

คือทางเทศบาลบอกว่าก็ทำล่วงหน้านั่นแหละ
เพียงแต่ว่าวันลอยกระทงจริงเนี่ย
กะว่ามันคงจะใสคือค่ำคืนวันนี้

เพียงแต่ว่ามีประชาชนเนี่ยเขาไปลอยกันตั้งแต่เมื่อวาน

พอไปเห็นแล้วแล้วสารมันยังไม่ทำปฏิกิริยาอะไรพวกนี้

ก็เลยตกใจแล้วก็กังวลใจกันประมาณอย่างนั้น
แต่เห็นล่าสุดบอกว่าพอช้อนออกหมดเนี่ยน้ำก็ใสแล้ว
สามารถไปลอยกระทงกันได้แล้วนะคะ
เราก็ไปถามรองศาสตราจารย์วิราชัยพุทธวงศ์นะคะอาจารย์ออส
อาจารย์ภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ออสก็บอกว่ามันก็เป็นน้ำเสียจริงนั่นแหละ
มันมีเชื้อโรคมีอะไรยังไงเดี๋ยวลองฟังอาจารย์ออสว่านะคะ
ในสิ่งที่เห็นตรงนั้นเนี่ยถ้ามีกลิ่นด้วยนะครับ
น่าจะเป็นกลุ่มน้ำเสียที่เกิดจากสารอินทรีย์
และเป็นน้ำเสียที่มีการแพร่กระจายของเชื้อโรค
เพราะฉะนั้นไม่ดีต่อสุขภาพถ้าไปลอยกระทงถือว่าอันตราย
นะครับเราอาจจะได้รับเชื้อแบคทีเรียก่อโรคที่อยู่ในน้ำนั้นเนี่ย
แล้วก็ทำให้ได้รับผลกระทบต่อสุขภาพด้วย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง ระมัดระวัง
อันที่หนึ่งนะอันที่สองคนที่จัดงานควรจะรีบจัดการโดยเด็ดขาดนะ
เช่นไม่ให้มีการลอยกระทงณตรงนี้
หรือว่าทำการบำบัดโดยใช้เครื่องเติมออกซิเจนเข้าไป

เชื้อโรคในน้ำไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ทำอันตรายต่อ
ประชาชนตรงนี้ถึงจะปล่อยให้มีการลงไปลอยกระทงได้ครับ อืม
ก็คุณผู้ชมถ้าใครดูอยู่เนาะ
หรือว่าใครอยู่มหาสารคามไปลอยมาแล้วอะไรยังไง
มาบอกเราได้นะว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง

เพราะว่าเอาจริงก็เหมือนที่ทางเทศบาลท่านบอก

ทีนี้มันปฏิกิริยาต่างของสารที่ใส่เข้าไปเนี่ย
มันจะเพียงพอในการบำบัดให้น้ำมันแบบใสสะอาดและปลอดภัยเลยหรือเปล่า

อาจจะต้องมีการโครงการบำบัดหรือว่าน้ำเสียอะไรอย่างนี้ระยะยาวเนอะ